แต่ช่วงแรกนี้เราก็ต้องดูเรื่องของโชคกันหน่อยไหมคุณ
ใช่ค่ะก็จากหน้าหนึ่งก็มาดูหน้าสองนะ
ตรวจ ผลสลากินแบ่งนะก็ตรวจสอบกันหน่อยใครดวงดีดวงเห็งอะ

เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ สอง ถูกกันไหมคะ
คุณผู้ชมไม่ถูกก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะหลายคนก็ไม่ถูก

เดี๋ยวจะบอกขอบอกก่อนว่าใครได้รางวัลที่หนึ่ง

รางวัลที่หนึ่งนี่นะเป็นพนักงานกวาดขยะในจังหวัดภูเก็ต
ก็รับเงินไปหน่อเลยส่วนอีกคนนึงอยู่สุรินทร์นะคะ
ก็ได้รางวัลที่หนึ่งเหมือนกันบอกว่าจะนำเงินไปสร้างบ้าน
ไปทำให้ชีวิตดีขึ้นเราไปดูกันไปทำความรู้จักกันนะคะ
นายตุมปนอายุ สามสิบเอ็ด ปีแรงงานชาวกัมพูชาค่ะ ก็กลายเป็นเศรษฐีในพริบตานะคะ
หลังจากที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งคู่ได้รับเงินหกล้านบาทไป
เขาบอกว่ามีภูมิลำเนาอยู่ที่อุดรมีชัยกัมพูชาค่ะ
เข้ามาทำงานรับจ้างเข็นขนมหวานขายนาน สามถึงสี่ ปีแล้วนะ
อยู่ในอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์ค่ะก็เข้ามาทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ปัจจุบันนี้นะคะก็พักอาศัยอยู่ในบ้านเช่าพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกอีกสามคนนะคะ
ก่อนจะถูกรางวัลที่หนึ่งในฝันนะ
ฝันนี่ไงดิฉันถามไปตอนต้นรายการที่เข้ามาบอกว่าคุณฝันถึงปลาหรือเปล่า
เพราะว่านายตุมเนี่ยเขาฝันว่าได้จับปลาตัวใหญ่ก็เลยซื้อลอตเตอรี่มาหนึ่งคู่
เพราะว่าเขามีความเชื่อนะคะว่าถ้าเกิดฝันเห็นปลาเนี่ยจะมีโชค
ดังนั้นคุณสืบสกุลบอกว่าจะไปกินปลาแล้วก็นอนฝันใช่ไหม

โดยเงินรางวัลที่ได้มาเนี่ยนะคะก็จะนำไปสร้างบ้านให้กับพ่อแม่ที่บ้านเกิด
แล้วก็จะเก็บไว้เพื่อสร้างครอบครัวต่อไป
โดยยังจะคงรับจ้างเข็นขนมหวานกับนายจ้างเหมือนเดิมเลยนะคะ
ครับส่วนที่จังหวัดภูเก็ตไปยินดีกับพนักงานกวาดขยะของเทศบาลตะบนฉลองหน่อยฮะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสลากินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย
ทราบชื่อก็คือนางกระหนกวันอนุมาตรอายุห้าสิบสามปีนะครับ
โดยเธอซื้อสลากจากผู้ค้าภายในซอยตาเอียด
โดยซื้อไว้ก่อนที่จะมาทำงานตามปกตินะ
กระทั่งช่วงเย็นก็นำสลากไปตรวจ
โอ้โหคุณ อยากรู้ความรู้สึกของคนถูกรางวัลที่หนึ่งไหม ยังไงคะ
ซึ่งเราไม่มีทางรู้หรอกเท่าที่ผ่านมา

ผมพูดกันไปก่อนเท่าที่ผ่านมาในอนาคตไม่แน่
ไม่แน่เขาถูกเงินรางวัลไปหกล้านบาทนะครับ
จึงรีบไปบอกสามีเป็นคนแรกเลย
แต่ขอเบอร์หน้าไว้หน่อยขอปิดบังใบหน้าไว้หน่อยเธออยากได้ความเป็นส่วนตัว
ใช่นะคะซึ่งพอเพื่อนร่วมงานทราบข่าว
ก็ไปร่วมแสดงความยินดีกันอย่างเต็มที่เลย
แล้วก็แนะนำให้รีบนำสลากไปแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
นางกระดกวันก็บอกว่าจะเข้ามากรุงเทพมหานคร
เพื่อมาขึ้นเงินกับกองสลากในสัปดาห์หน้านี่แหละนะคะ

ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งฝากธนาคารเอาไว้
แต่เรื่องของการทำงานก็ยังคงจะทำงาน
แล้วก็ขอร้องสื่อมวลชนนะไม่ให้เปิดเผยใบหน้า
จะได้สบายใจชีวิตไม่ต้องมีผลกระทบมีการเปลี่ยนแปลงไม่อยากเป็นคนดัง
พอมีเงินไงหลายคนบางทีก็มีคนอยากรู้จักมากขึ้น

ตอนแรกยังญาติน้อยอยู่ตอนหลังญาติเยอะแล้วนะ
แต่ว่าหลายคนก็ยากที่จะลุ้นรางวัลที่หนึ่งก็ลุ้นเอาเลขท้ายสองตัวแล้วกัน

ก็คือถ้าซื้อ สี่หก หรือ สี่แปด ไม่ถูก ไม่มีรางวัลใกล้เคียง ไม่มี
รองวดหน้าแล้วก็อย่างที่บอกไงคุณสุภานี
ที่บอกว่าคุณไม่ถูกนี่คุณตรวจหมดหรือยัง

บางทีมันไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สอง

ก็ไม่แน่อย่าเพิ่งทิ้งสลากไปรอตรวจก่อน